สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ
มาดูเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มีการนำเสนอข่าว
ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์สวมรอยเป็นตำรวจหญิง อืม
แล้วก็ไปหลอกนะคะให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินไปเป็นแสนนะคะ
ในภาพข่าวนี้จะมีภาพของตำรวจหญิงก็ต้องบอกว่าตำรวจหญิงท่านนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เสียหายนะคุณนัทพงศ์
เพราะว่า จากข้อมูลเนี่ยคือตำรวจหญิงท่านนี้เป็นตำรวจจริงนะคะ
แล้วก็ถูกเอาภาพไปใช้นะคะโดยไปเอาภาพมาจาก ติ๊กต็อก ค่ะ
รายการข่าวเย็นไทยรัฐทีวีเราได้นำเสนอเรื่องนี้เป็นการเตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ รายงานข่าวระบุว่า
ผู้เสียหายชายเป็นวิศวกรโทรคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งสายแรกเปิดวิดีโอคอลไลน์
คุยกับตำรวจหญิงรายหนึ่งแล้วก็ถูกโอนสายไปหาตัวละครอีก สามสี่ คน
จนสุดท้ายเงินถูกโอนจากบัญชีล่าสุดทีมข่าวเราค่ะ
ได้รับการติดต่อจากร้อยตำรวจเอกหญิงท่านนี้นะคะต้องการเรียกร้องกรณีถูกนำภาพส่วนตัว
ซึ่งถ่ายเป็นคลิปวิดีโอขณะที่ปฏิบัติงานถูกเอาไปใช้หลอกลวง
ครับ จนเธอได้รับผลกระทบแล้วก็เกิดความเสียหายค่ะ
ตำรวจหญิงท่านนี้บอกว่าภาพของเธอถูกคนร้ายนำไปหลอกลวง
จนเข้าแจ้งความกับสอทเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดก็ยังถูกเอามาใช้อีกค่ะจนได้รับความเสียหายนะคะ
ตอนนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สนบังเขน
แล้วก็อยากจะฝากเตือนประชาชนให้ตรวจสอบการวีดีโอคอลด้วย
ถ้าพบว่าเป็นการวีดีโอคอลคุยกับตำรวจหญิง
ขอให้สังเกตนะคะว่าเป็นคลิปเดียวกันกับเธอหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่เอาภาพของเธอไปใช้ค่ะ

ในรูปมันก็จะเป็นเหมือนถือปากกาแล้วก็สมุดเขาเรียกว่าสมุดจด บันทึกประจำวันนะคะ ก็อยากจะฝากว่ารูปที่ที่อันที่ถูกนำไปใช้อะนะคะเป็นรูปที่ โดนดูดไปโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวค่ะก็ไม่ไม่ได้เป็นเราในรูปเนาะ อ่านี่แหละค่ะ

ตำรวจหญิงท่านนี้เป็นตำรวจจริงนะคะ
ไม่ใช่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์เธอถูกเอาภาพไปใช้ในการไปหลอกลวงนะคะ
ถ้ามีการแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาหาคุณผู้ชมแล้วภาพเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ขอให้รู้ไว้เลยค่ะมันเอาภาพของตำรวจจริงมาหลอกคุณ นะคะ อ่า
สังเกตง่ายๆเป็นภาพแนวตั้งนะคะข้างบนเป็นเครื่องปรับอากาศขนาดกลาง
แล้วก็ข้างหลังมีตู้ใส่พวงกุญแจอยู่หลายดอกเลยค่ะ
มือซ้ายจะจับปากกาด้ามสีเทาชมพูแล้วก็ใส่สายแดงด้านขวา
แต่ทั้งมือและสายแดงอยู่สลับด้านเพราะว่าใช้กล้องหน้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นวีดีโอคอลจริงเนี่ย มันจะต้องอยู่ในด้านปกติไม่ได้สลับ
อย่างไรก็ตามนะคะข่าวนี้รายการข่าวเย็นไทยรัฐเราได้นำเสนอเนื้อหา
ซึ่งอาจจะทำให้ตำรวจหญิงท่านนี้ได้รับผลกระทบนะคะ
ทางทีมงานก็ขอกราบแสดงความขอโทษแล้วก็น้อมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ต้องย้ำเตือนประชาชนด้วยนะ
คุณอาจจะได้รับวิดีโอคอลที่เป็นตำรวจหญิงโทรไปหาในนามของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละค่ะ